เพราะฉะนั้นเราก็เอาเรื่องของดิจิตอลเข้ามาใช้

ถ้าเกิดจำได้นะครับ ไม่โชว์เงินไม้กั้นไม่ยกอะไรเงี้ยนะครับ ใช่
ค่ะ แต่การทางไม่เคยกลัวไง
มีวิธีการจัดการหรือการบริหารความเสี่ยงยังไงบ้างครับ

สำหรับงานของการทางพิเศษเป็นไปไม่ได้
ในก้อน โอ บี ยู เราอะมันจะมีเลขตรงตรงท้ายๆอะ
ถ้าหกตัวตรงรางวัลที่หนึ่งจะ
ผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
ขอถามเรื่องภารกิจหลักในการเลือกเส้นทางของการทางพิเศษหน่อยครับ
จริงๆแล้วเราเลือกจากอะไรครับท่านผู้ว่า
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการท่องเที่ยวพิเศษเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจหน้าที่คือทำธุรกิจนะครับที่จะลงทุนแล้วไม่ไม่ขาดทุนค่ะ
เพราะฉะนั้นเส้นทางที่อยู่ในเมืองนะครับที่เป็นแบบรถติดมากๆ การทางก็จะเข้าไปมีบทบาท
เพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชน โครงการที่เรากำลังผลักดันต่อไปก็คือทางด่วน
ดาวคะนองพระรามสามเนี่ยนะครับ เพิ่งเริ่มได้ก่อสร้างประมาณปีหกห้าที่ผ่านมานี่เอง ค่ะ
ก็บริหารจัดการครับ ก็คิดว่า gap ของสัญญาตอนหนึ่งกับตอนสองที่เป็น gap gap กันอยู่เนี่ย
จากสองปีเราจะบีบให้เหลือสักหกเดือน
ครับโอ้โหนะครับแล้วคาดว่าภายในปลายปี หกเจ็ด ประชาชนที่เดินทางจากกรุงเทพจะออกไปถนนพระรามสอง ครับ
ไปที่ถนนเบอร์สามสิบห้าไปเพชรเกษมเนี่ยครับ ก็จะได้ใช้ประมาณปีหกเจ็ด ครับ
หลายเดือนที่ผ่านมามีเหตุการณ์ตรงทางโค้งฮะหล่นมาใส่ตรงพระรามสองครับ
ประชาชนนี่เดือดร้อนมากนะฮะ คำถามคือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเนี่ย
สำหรับงานของการทางพิเศษเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะว่า กระบวนการการคัดเลือกของผู้รับเหมาของเราครับ อืม
เราคัดผู้รับเหมาที่มีประสบการณ์ ในการก่อสร้างทางนะครับบนถนนที่มีการจราจรค่อนข้างจะติดขัด อืม
โดยหลักการต้องปิดถนน เราก็ไม่ปิด ก็ ปิดเลนสักเลนครึ่งแล้วก็ก่อสร้างไป นะครับ ใช่ อ๋อ ครับ อืม
แล้วก็ทำให้ค่าก่อค่าก่อสร้างโครงการเรา ค่อนข้างจะแพง ครับ

การทางไม่เคยปฏิเส

ผมรู้ว่าเกิดผมรู้ว่าเกิดผมรู้ว่าเกิด